ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคน
ในคู่กัดสะบัดข่าว

คุณชิสาและคุณดาวสุพัสรา

แม่วันนี้เห็นคุณบอกว่าแต่งตัวในสไตล์

ทาหน่อยไหมจะได้หาย

เทนเกาหลีกันไปนะคะส่วนเรื่องราวของข่าวสารเนี่ย
ก็ต้องมารับฟังกันเหมือนกันนะคะ
สามารถที่จะพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะทางช่องทางไลน์ค่ะ
โดยการสแกน คิว อาร์ โค้ดมุมจอหรือว่าจะแอดไลน์ไทยรัฐก็ได้ค่ะ

ทิกทอก เออ พูดดีๆนะ ทิกทอก
ติ๊กต๊อก ก็มีไลฟ์ด้วยนี่ ก็ลองดูแล้วกันถ้าไม่มีก็ติดตามเอาไว้ก่อนนะคะ
จะได้ไม่พลาดข่าวสารทุกเรื่อง
ยังไม่ได้โหลดเลยเนี่ยเอาจริง คุณไปโลกไหนมา
ไปอยู่โลกไหนมา เดี๋ยวเดี๋ยวโหลดเดี๋ยวสมัครเลย ได้เล่นแน่นอน
ส่วนวันนี้เริ่มกันที่บรรยากาศในการต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนกันหน่อย
เขาเปิดประเทศแล้วเขามาเมืองไทยแล้วนะ
แล้วผมบอกเลยว่าประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางยอดฮิตของคนจีน
อันนี้เขาทำสำรวจมาแล้วด้วยนะแล้วเขาเหมือนกับว่าวางแผนกันเลยไว้แล้วว่า
แล้วพอมาปั๊บเนี่ยนี่เลยครับก็ มีไปต้อนรับนะฮะทั้งสามรัฐมนตรีนะครับ ค่ะ
ก็มีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและนายพิพัฒน์รัชกิจประการ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอ้าแขนรับเลย เปิดรับนักท่องเที่ยวจีนมาแล้ว นี่
วันก่อนฮะเขาบอกว่ามีเที่ยวบินจากจีนเข้าไทยจำนวนสิบห้าเที่ยวบินนะ

กันหมดในการเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับคือบางครั้งบางคราหลายคนอาจจะมีความแบบว่ากังวลใจ
แต่อย่างนี้ละกันก็ต้องมองในมุมของการท่องเที่ยวเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยว
เพราะต้องยอมรับว่าในหลายจุดในหลายจังหวัดเนี่ยยังซบเซาอยู่นะ
อย่างล่าสุดที่ผมไปช่วงปีใหม่ไปสมุยที่ผ่านมา เป็นยังไงเป็นยังไง
ก็ยังมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทางฝั่งยุโรป
แล้วก็สหรัฐอเมริกาที่เข้ามาเที่ยวกันแต่นักท่องเที่ยวที่เป็นเอเชียโดยเฉพาะจีน
ยังถือว่าน้อยอยู่ แต่เนี่ยพอเริ่มเปิดประเทศแล้วผมคิดว่าคนจีนน่าจะมา ค่ะ
แล้วจังหวัดไหนที่คนจีนส่วนใหญ่เขาไปกันที่เขาหวังว่าจะไปก็มีกรุงเทพ
เชียงใหม่อย่างภาคใต้ก็มีพวกภูกงภูเก็ต เออไปท่องเที่ยวทะลงทะเลไทยสวย ครับสุราษฎร์ธานี
ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะ เอาเป็นว่าเราป้องกันตัวเองนี่คือพื้นฐานในสิ่งที่เราทำนะคะ
ลดความกังวลของตัวเองเริ่มต้นที่ตัวเองนี่แหละไม่ว่าเขาจะมาจากไหนเขาจะ เราป้องกันตัวเองอะ
ถูกว่ายังไงพี่ดาวพูดถูกเลยป้องกันตัวเองก็คือฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนั่นแหละ
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการป้องกันนอกเหนือจากการทานอาหารที่มีประโยชน์ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง
ไม้ล้างมือด้วย ล้างไม้ล้างมือใส่หน้ากากกันแบบนี้
ดังนั้นพูดถึงการเรื่องฉีดวัคซีนแล้วก็มาค่ะมาฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นกันนะคะ
ซึ่งทางสถาบันโรคผิวหนังเนี่ยนะคะเขาก็เชิญ
เชิญคนที่ยังไม่ได้ฉีดเข็มกระตุ้นหรือว่าฉีดมาแล้วนานเกินสี่เดือน
มามารับเข็มกันดีกว่านะคะ
ที่บอกว่าประชาชนที่สนใจนะคะสามารถไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้นกันได้ในวันธรรมดานะคะ
ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิบสาม สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มกราคมตามนี้เลยค่ะ
ในช่วงเวลาเก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามนะจะจองผ่านแอปพลิเคชันวัคซีนบางซื่อก็ได้
ถึงแม้ว่าบางซื่อเนี่ยเขาจะปิดให้บริการฉีดวัคซีนไปแล้ว

ยังใช้ได้อยู่นะคะส่วนใครสะดวกเสาร์อาทิตย์นะ
ไปที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกีฬาเวทหนึ่งศูนย์เยาวชนดินแดง
มีบริการฉีดไฟเซอร์และแอสตราเซเนก้านะคะ
ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ตลอดเดือนมกราคม
ให้บริการแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
ฉีดวัคซีนไปแล้วมาอัปเดตเรื่องของผลผลิตทางการเกษตร

มะนาวตอนนี้ให้ผลผลิตน้อยลงนะคะ

มันก็เลยทำให้ราคานั้นแพงขึ้น

ก็ยังก็แพงบ้างบางพื้นที่ ใช่ไหม

มะนาวขนาดเบอร์สิบคือลูกใหญ่เนอะ
เนี่ยค่ะลูกละเท่าไหร่คะ สี่สิบห้า สิบลูกสิบลูก สิบลูก เออ ต่อลูกขนาด เท่าไหร่คะ สี่สิบห้า สิบลูกป่ะ เออเบอร์ใหญ่สิบลูกสี่สิบห้า บาทห้าสิบต่อลูก
เล็กลงมาก็สิบลูกขาย
บาทอันนี้ก็ขายบางทีแล้วแต่ขนาดแล้วก็ปริมาณด้วย

ตอนนี้ราคาพุ่งไปขวดละร้อยแล้วนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่า
ปัจจัยราคามะนาวแพงก็มาจากค่าปุ๋ย

เฮ้ย

ใช่มะนาวมั้งคะคุณเอออะยังไงเรื่อง
อาจจะต้องปรับเปลี่ยนดูบ้างแล้วกันนะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของวัยรุ่นตีกันกันหน่อยนะคะ

เราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรง
แต่ที่ให้ดูเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าทำ

เกิดขึ้นที่ปากซอยเอกมัยเอกชัยที่กรุงเทพนี่แหละ

และคนที่ถูกรุมวิ่งเข้าไปในร้าน

นี่คือภาพจากด้านนอกก่อน
คือตีกันตั้งแต่นอกร้านแล้วอะค่ะ
แล้วคนที่เสียท่าก็วิ่งสิคะ

ตีอยู่ดีอยู่ เอาพูดตรงนะหนีตายเลยอะดูดิ เนี่ยโอ้โหแล้วคนในร้านเขาก็กระเจิงเดียวไม่เกี่ยวอะ
เนี่ยคนในร้านนี่วิ่งหนีออกไปแล้วนะคะบ้านตัวเองแท้ร้านตัวเองแท้ ไม่ปลอดภัยเลยอะ
เนี่ยไม่รู้จะเป็นไม้ไม่รู้จะเป็นดาบแล้วค่ะฟันใหญ่เลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยเอกชัยเจ็ดสิบหกบางบอนกรุงเทพ
คือวัยรุ่นชายสองคนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบนะถือมีดดาบเล่มยาวไล่ฟัน
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่กลางถนนจากนั้นคนที่บาดเจ็บวิ่งหนีตายเข้ามาในร้านเนี่ย
ล้มลงกับพื้นแล้วก็ยังถูกซ้ำอะคุณค่ะฟันไม่ยั้งเลยนะคะแล้วหลังจากนั้น
ท่าทางจะหนำใจหลบหนีไปค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะ
โมงเย็นเอง มีภาพอีกมุมด้วยคุณสุภาษารา
นี่ตีกันข้างนอกอะเนอะคุณคะรถผ่านไปผ่านมาถือว่าอุกอาจนะ
คนเห็นเหตุการณ์เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะหลังเกิดเหตุการณ์ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะคะ
ผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชายสองคนอายุน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีค่ะ
ถูกฟันที่มือทั้งสองข้างตามตัวก็มีแผลด้วย
กู้ภัยพลเมืองดีนี่นี่ช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ
ด้วยการประถมพยาบาลอุ้ยเลือดอะครับ
สอบถามพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าวัยรุ่นฝั่งก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาสามคน ค่ะ
วัยรุ่นฝั่งผู้เสียหายที่บาดเจ็บนั่งกันอยู่สองคน
เดี๋ยวก็มากันสองคนนี่แหละตอนแรกเนี่ยเขาถือมีดทั้งสองฝ่ายเลยนะ
จากนั้นเกิดการตะลุมบอลไล่ไปไล่มา
ฝั่งที่เสียท่าวิ่งหนีเข้าไปในร้านแล้วก็กลายเป็นคลิปนั่นแหละค่ะ
ผมว่านี่กำลังล้างแบบ คราบเลือดอะ คราบสกปรกต่าง เออ
เบื้องต้นรอผู้บาดเจ็บหายดีก่อนนะคะ
และจะสอบปากคำอีกครั้งและลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
เพื่อหาเบาะแสคนร้ายเพราะว่าหลังจากที่เขาฟันจนหนำใจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วเขาก็วิ่งหนีไป
ค่ะ โอ้เอาจริงข่าวแบบนี้ไม่อยากเล่าเลยไอ้เหตุการณ์รุนแรงแบบนี้
ก็อยากให้มันหมดไปจริงแต่ก็ต้องมาเล่าสู่กันฟัง
เพื่ออะไรกระตุ้นให้หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยจริงจังกับการปราบปรามเรื่องนี้หน่อย
ที่นี่ฮะมุกนาหารก็มีเหมือนกันในวัยรุ่นนะฮะเขาบอกว่ามากันเป็นสิบคน
มารุมทำร้ายคนคนเดียวอะครับ

ว่ามีกี่คนอะ เออมากกว่าสิบค่ะมากกว่าสิบ
แล้วดูสิแล้วเขาบอกว่าทำร้ายคนคนเดียวอะ
ค่ะโอ้โหโดนรุมแบบเนี้ยแล้วคนที่ไม่เกี่ยวข้อง
อย่างพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของขายเสื้อผ้าอยู่แถวนั้น
เขาจะทำมาหากินต่อยังไงฮะแล้วมาเจอกลุ่มพวกนี้
แล้วงานกาชาตินะผมจะบอกให้นะพ่อค้าแม่ค้าเขามีต้นทุน
นะ ต้องมาเช่าแผง แล้วพวกคุณไปทำร้ายร่างกายกันตีกันอย่างเงี้ย ค่ะ
ผมบอกเลยมีแต่เจ๊งกับเจ๊งใครจะกล้ามาเดินล่ะอืม
ดูภาพแบบนี้ไปนะครับคุณผู้ชมฮะเราก็บอกไว้ก่อนว่าไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในคืนวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมาประมาณสักสี่ทุ่มเสร็จ
วัยรุ่นฮะคนที่ถูกทำร้ายน่ะเขาบอกว่าเขาเดินมากับแฟนเขา
แล้วพอไปเจอกลุ่มวัยรุ่นที่มากันสิบกว่าคน
คือเจอหน้ากันปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงอยู่ๆไปทำร้ายเขาเลย เออ
อารมณ์ประมาณว่ามองหน้าเหรอ เนี่ยฮะเลยเกิดเป็นภาพ ค่ะ
ชุนละมุนวุ่นวายแบบเนี้ย โอ้โห เอาเรื่องของสาเหตุการทำร้ายเนี่ย
ก็ไม่ขอฟันทงว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะแต่เรื่องของเรื่องนี้คือ
เหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ควรกระทำจริงเนี่ย
ไปทำร้ายร่างกายเขาแบบเนี้ยแล้วเขาบอกว่างานเนี้ยงานกาชาติและของดี
จังหวัดมุกดาหารเนี่ยเขาจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า มกราคม
พ่อค้าแม่ค้าหลายคนเขามาลงทุนกับแผงแต่ละแผงเนี่ยเขาก็หวังจะได้กำไรกลับไป
แล้วอยู่มาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วไปถามพ่อค้าแม่ค้าแต่ละคนที่เข้ามาที่นี่เป็นประจำ
เขาบอกว่า เหตุลักษณะแบบนี้เป็นประจำ วัยรุ่นยกพวกมาตีกัน ค่ะ
เนี่ยตั้งเก้าวันที่เนี่ยแล้วจะผ่านไปดีไหมเนี่ย เออ เดี๋ยว
เก้าวันถ้าตีสัก ตีกันทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะไหวเหรอ เอาเอาเวลาไหนขายของล่ะคะ
นั่นน่ะสิ ถูกฮะเนี่ยฮะคุณผู้ชมแล้วดูสิอาวงอาวุธมีด้วยอะ
แถวนั้น โอ้ เนี่ย แล้วเขาบอกว่างานนี้เอาจริง มีดมีดพับ
หน่วยงานที่เขารับผิดชอบเนี่ยเขาก็มีมาตรการนะไม่ใช่ว่าหน่วยงานที่เขารับผิดชอบ
อย่างคุณตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ทหารก็ตามนะครับเนี่ย
ก่อนเข้างานเขามีตรวจบัตรประชาชนนะและให้มองกล้องเพื่อบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐาน
ค่ะ ยังจะ โอ้ คุมเข้มขนาดนี้แล้ว ยังจะมี
เพราะอะไรส่วนใหญ่อาจจะบอกแบบนี้แล้วกัน เป็นอย่างนี้แทบทุกงาน อืม
ไปทำคำเมนต์กันข้างในค่ะแล้วไปไล่ตีกันข้างนอกเออ
นะคะก็ไม่จบไม่สิ้นกันสักที อาจจะต้องมีการขยายพื้นที่
ในการที่แบบว่าคอยดูแลสอดส่องไหม อืมมันก็พูดยากเหมือนกัน
คนทำงานเขาก็ทำงานอย่างหนักนะคุณชนะแต่คนจะหาเรื่องกันในทุกที่
ว่าหาเรื่องได้ต้องอยู่ที่จิตสำนึกแล้วนะคะแล้วก็อาจจะต้องลด
ปัจจัยเสริมก็คือเรื่องของแอลกอฮอลสุรายามึนเมา
คือผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาไปเดินซื้อของที่ตลาดสำเพ็งกับเพื่อน
แต่ระหว่างที่เดินชิวอยู่นั้นนะคะมีผู้ชายคนนึงอะ ปั๊บ
เฮ้ยป้าบคืออะไร จับเข้าที่ก้นของเธอเธอบอกไม่พอใจอย่างนะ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

อย่าทะลึ่งให้มากนะนะไปไหม แต่ละดอก ค่ะ
ยังก็ดูมวยไทย เตะซ้ายเตะขวาฟาดเขาให้ยังไม่ยั้งแบบนี้ค่ะ
ก็เลยต่อว่าว่าจับก้นทำไมแต่ผู้ชายคนนี้ก็ปฏิเสธบอกไม่ได้ทำไม่ได้จับ
แล้วก็ชี้ไปที่เสาไฟฟ้าเหมือนจะบอกอะไรบางอย่าง
แต่เธอก็โกรธมากอะนะคะก็พูดอยู่อย่างเดียวว่าจับทำไมใช่เพื่อนเล่นเหรอ
อย่างนู้นอย่างนี้นะคะแล้วก็บอกว่าจะไปแจ้งตำรวจ
ก่อนที่จะมีผู้ชายอีกคนนึงที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเข้ามาช่วยไล่ชายแปลกหน้าคนนั้นให้หนีไปนะคะ
ซึ่งทีมข่าวก็ได้พูดคุยกับผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนี้นะคะคือคุณนัชชากลั่นมีผลหรือคุณไฟล์
สาวสวยเสื้อแดงวันนั้นน่ะนะคะเธอก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่แปดมกราคมช่วงเย็น
กับเพื่อนไปเดินซื้อของที่สำเพ็งค่ะระหว่างเดินกลับไปที่รถก็เจอผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่ง
หลบอยู่หลังเสาไฟฟ้าแต่พอเธอเดินผ่านไปสักพักจู่ค่ะผู้ชายคนนั้นก็เอามือมาจับก้นเธอ
จังหวะนั้นเธอโกรธมากนะคะหันไปด่าแล้วก็ไล่เตะหลายทีค่ะ
ซึ่งผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำแล้วก็ชี้ไปเสาไฟฟ้าเหมือนกับอ้างว่าจะสะกิดบอกให้ระวังเสาไฟฟ้าแค่นั้นเอง
แต่ก็ไม่รู้อะก็เถียงกันอยู่สักพักนึงนะคะก่อนที่จะมีคนมาแยกย้ายไป
เธอจะว่ายังไงลองฟังเสียงจากตัวจริงเสียงจริงเลยดีกว่าค่ะ
เนี้ยค่ะ ปลอมอะว่าแบบว่าเขาไม่ได้จะตั้งใจจะจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกไหมแล้วก็เห็นแค่คลิปตอนที่เธอเตะเอาคืน

ตัวเธอบอกว่าเธอเจอเรื่องแบบนี้มาตลอดตั้งแต่สมัยเรียน
จนถึงปัจจุบันโอ้น่าเห็นใจเหมือนกันเนาะ
เหมือนถูกบูลลี่เหมือนถูกกระทำอนาจารย์พูดถึงอะนะนะคะ
ซึ่งเธอบอกว่าหลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ออกไป
ก็มีคนบอกว่าเคยถูกผู้ชายคนนี้มองตามเหมือนกัน

แสดงว่ามีคนเคยเจอเหมือนเธออยู่บริเวณนี้หรือบริเวณไหน
อย่างไรก็ตามค่ะก็คงจะต้องฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
ให้ช่วยกวดขันกลุ่มคนเร่ร่อนหน่อย
เฉพาะในแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าแหล่งช้อปปิ้งสำคัญ
สำคัญถ้าหากว่าไปก่อเหตุกับชาวต่างชาติเดี๋ยวมีเรื่องอีก
หรือทำมากกว่าจับ

แล้วถ้าทำกับนักท่องเที่ยวก็เป็นเรื่องของภาพลักษณ์เนาะ
ก็นั่นไงปัญหาใหญ่ไปอีกค่ะ
ยังอยู่ที่เรื่องของการกระโดดถีบค่ะ
เอาเรื่องนี้ต่อเลยนะคะเป็นเรื่องสำคัญด้วยนะคะ
ที่จังหวัดระยองค่ะเจ้าของตึกแถวเขาบอก
ตึกฉันเนี่ยสร้างไม่เสร็จสักที
เพราะมีขโมยเข้ามาขโมยของตลอด
ไม่ว่าจะเป็นวงกบประตู

ลิฟต์ก็ขโมยได้อันนี้เรื่องจริง

พอจับตัวคนร้ายได้โมโหมากกระโดดหีบเลยค่ะ
สุดทนจริงๆอะผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามาขโมยของในในตึกที่สร้างไม่เสร็จสักทีเนี่ยก็เลยเห็นหน้าแล้วก็ถีบไปหนึ่งดอกเนี่ยนะคะ
คือผู้เสียหายเป็นเจ้าของอาคารสูงห้าชั้นหกคูหากำลังก่อสร้างเลย
เธอบอกว่าสร้างมาแล้วมันเกิดความเสียหายคือข้าวของหายไปเป็นล้าน
ที่ผ่านมาถูกโจรกรรมลิฟต์ทั้งตู้ ทำยังไง แต่เธอบอกว่ามีคนขโมยได้จริงๆนะเอาไปทั้งตู้เลยสอง โอ้ย นั่นน่ะสิ
คือเท่าที่ดูจากพื้นที่ตรงนี้เป็นตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จ และในพื้นที่บริเวณตรงนี้ เนี่ยตอนกลางวันก็ดูแล้วเหมือนจะโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่นะ ค่ะ
ไม่มีเพื่อนไม่มีใครเลยอยู่ข้างอะค่ะ
ใช่ไหมแล้วยิ่งถ้าเป็นกลางคืนล่ะผมว่ามันก่อเหตุได้ง่ายอยู่นะ
เป็นโลเคชั่นที่ขโมยชอบเลยนะคะแบบนี้เนี่ยนะคะ
จากขโมยลิฟต์แล้วขโมยเหล็กโครงสร้างอลูมิเนียมด้วย
และทำให้กระจกลงมาแตกคือเขาจะเอากระจกไปไม่ได้ไงเขาจะเอาแต่อลูมิเนียมไง
มันก็เลยแตกกระจกด้านในก็ต้องทำลายไง

เนี่ยเสียหายเป็นล้านนะที่เกี่ยวกับกระจกเนี่ยนะคะเอารวมสามสี่ล้านแล้วนะเนี่ย
ก่อนรวบตัวผู้ก่อเหตุได้
แล้วก็ลงมือก่อเหตุ นี่นี่ขวดนี้แหละค่ะ นี่นี่เบียร์ยังอยู่เลย
หลังจากนั้นพอได้ตัวมาแล้วก็มาเจอ
เธอบอกสุดทนจริงฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ

มีแต่ชาวบ้านเขาโทรแจ้งฉันมาไม่ทัน
ล่าสุดไอ้คนนี้มาเอาอะไรฮะ
มันมาทุบกระจกเอาอลูมิเนียมฉัน

มันโมโหมากฉันหมดเป็นยี่สิบสามสิบล้านแล้วทำสร้างดูมันมัน
ไม่อะมันไม่รู้จักทำมาหากินเลย

มันกินเบียร์เนี่ย คราวนี้

แล้วก่อนจะลงมือก่อเหตุจวดเบียร์ก่อนอีก

แล้วก็ดีนะที่มาทันแบบนี้ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งเจ้าของอะค่ะ
ผู้ก่อเหตุรายนี้ชื่อว่าในภัยบูลทองบ่อนะอายุสี่สิบสามปี
ตำรวจสพมาพตาพุธคุมตัวขึ้นรถกระบะไปเลยนะคะ
คือปกติในช่วงที่เขาก่อเหตุเขาก็ใช้รถกระบะนะ
เอาตัวมาพูดคุยรับสารภาพค่ะ
แล้วเขาก็พยายามยกมือไหว้แต่ก็ไม่รับอย่างนี้แหละค่ะ
ใครจะไปไหวเนอะ ค่ะ ก็ต้องดำเนินคดีต่อแหละ เอาศูนย์เงินไป
เขาบอกเท่าไหร่นะยี่สิบสามสิบล้านแล้วยังสร้างไม่เสร็จเลยอะตึกนี้ค่ะ

เรื่องเตือนภัยกันบ้างนะฮะไปเจอกับโจรโรคจิต
เนี่ยมาขโมยเงินมาขโมยของอย่างเดียวไม่พอยังทำอนาจารย์เขาด้วยอะครับ
อ้าวเนี่ยเจอแบบนี้เข้าไปอะ
เจ้าของร้านนวดเขาบอกไม่ไหวเลย
ต้องเอาภาพจากกล้องวงจรปิด
โพสต์เอาไว้ในโซเชียลเพื่อเตือนภัยกันนี่

แล้วร้านนี้เขาไม่ได้เปิดร้านนวดอย่างเดียว
เขาเปิดเป็นแผงขายไข่ไปด้วยไง
อยู่ในเขตเทศบาลเมืองบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ตามไปดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แล้วไปดูคลิปในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกสักทีหนึ่ง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักตอนบ่ายโมงครับคุณผู้ชมครับ

ผู้ก่อเหตุมาแล้วทำทีทำท่า
เนี่ยหยิบไอ้ถังนั้นมา

แล้วดูสิครับเท่านั้นไม่พอเหมือนหยิบถุงมาจะใส่อะไรก็ไม่รู้

แล้วเจ้าของร้านเขาเห็นท่าไม่ดีเขาตะโกนออกไปบอก

ผู้ก่อเหตุตกใจยกมือไหว้

สักพักไม่เกินห้านาทีเขาคัมแบ็คกลับมาอีกรอบนึง

ไอ้ถามว่ามาทำไมเราก็ไม่รู้หรอก

เนี่ยมาทำอนาจารย์อยู่ที่หน้าร้านเขาแบบนี้
เจ้าของร้านบอกแบบนี้ไม่ไหวแล้ว

โพสต์เอาไว้ในโซเชียลเพื่อเตือนภัยก่อน
เผื่อคนที่เขามาดูร้านค้าใกล้เนี่ย
เขาจะได้รู้ถึงพฤติกรรมของชายคนนี้ว่า

แล้วก็เตรียมเลยไปแจ้งความเลย

ตอนแรกผมดูจากในข่าวเนี่ย

ตามล่าหาชายคนนี้

หรือตั้งใจก่อเหตุในลักษณะนี้ก็ต้อง

ไม่งั้นเดี๋ยวชะล่าใจย่ามใจ

นะคะ

มีคนได้แชร์ข่าวมาว่าจะมีพายุไต้ฝุ่น

ต้องให้สาวพยากรอย่างพี่ดาวและดิฉันเล่าให้ฟัง
มีการแชร์ข่าวเตือนภัยเกี่ยวกับประเด็นกรมอุตุนิยมพัทยา
ยืนยันว่าพายุไต้ฝุ่นจะเข้าถล่มไทย
บอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปลอมเป็นเรื่องไม่จริงค่ะ
โดยกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
บอกแล้วนะคะว่าไม่ใช่ข้อมูลจากกรมอุตุแต่อย่างใด
ถ้าเกิดมีจริงเนี่ยนะทางกรมอุตุเขาจะมีประกาศเตือนล่วงหน้าอย่างน้อยสามวันแน่นอน
คือถ้าดูจากข้อมูลมันก็น่ากลัวน่าตกใจนะความเร็วลมเขาบอกเลยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เข้าไทยไม่ได้หรอก เกินร้อยยี่สิบ ผิดกฎหมายเราวิ่งเต็มที่ เพราะว่า
เดี๋ยวตำรวจส่งใบไปที่บ้านนะ ใช่ไหมมันความเร็วเกินกำหนด
ไม่ใช่ความเร็วรถแบบนั้นเป็นความเร็วลม เออแต่ก็ดีแล้วคุณพูดอย่างนี้ก็ไม่เครียดดีนะคะ
เป็นความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น
ปกคลุมประเทศไทยเนี่ยมวลอากาศนั้นจะค่อนข้างอ่อนลง
พออ่อนลงก็หมายความมีอุณหภูมิสูงขึ้น
แต่พื้นที่ที่หนาวอยู่ก็ยังคงหนาวยังคงเย็นนะคะ
แต่ขณะเดียวกันมันมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดมา
ก็คือเป็นคลื่นลมในลักษณะที่มีความชื้นต่างกัน
จึงจะทำให้บางพื้นที่ทางตอนบนคือเหนืออีสานจะมีฝนตกนะคะ
ส่วนขึ้นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลง

เดี๋ยวอากาศก็เปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะคะ
เป็นข่าวปลอมไม่ต้องตนกตกใจนะจ๊ะ
มันก็จะมีลมหนาวมาบ้างใช่ไหม
ฝนแทรกเข้ามาระมัดระวังเรื่องของสุขภาพแล้วกัน มีฝนด้วย ค่ะอ่าทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องดราม่าจากเวทีการประกวด มีฝนด้วยเหรอ ต้องระวังนะฮะ
เบาไปนะคะเอาเหรอคะค่ะเอาใหม่ค่ะ

ขอบคุณมากนะคะไม่มีโอกาสได้ประกวดหรอกเพราะว่าขาสั้น
เอาแต่ว่าเวทีนี้เขามีดราม่าเกิดขึ้นค่ะ
ปกติแล้วนะคะช่วงที่จะประกาศว่าใครจะได้มง

ดีใจนะ ดีใจด้วยนะ เออ ถูก
แต่คนที่ได้มงจากวงประกวดนี้นะคะเขาทำแบบนี้ค่ะ
แล้วก็จิกหน้าใส่เพื่อน แบบเนี้ยอุ้ยจริงหรือเปล่า

มีข้อมูลแต่ให้ไปดูคลิปก่อนค่ะ

ขอเชิญ หนึ่งหก ทางด้านนี้นะครับ

มีเหมือนแบบสะบัดมือนิดนึง แต่ทั้งยังไงเขาก็ทำ ใช่
ออกมาดูสวยนะคุณสุภาษา คุณจะพูดอะไรต่อคะ
แต่ที่คุณทำดูเนี่ยมันดูแบบเหมือนโมโห
เหมือนโกรธใครมาคุณทำไม่เหมือนเขา

แหมขนาดน้องเขาทำน้อยเบาอย่างนี้
คนในโลกโซเชียลมีเดียยังเกิดดราม่าขึ้นมา

เพราะว่าภาพที่มันออกมามันจะเป็นลักษณะเหมือนเหมือนสะบัดอย่างนี้
แล้วก็มีหน้านี่มีมุมปากแบบนี้ขึ้นมาด้วย
เอ๊ะเขาโกรธอะไรกันหรือเปล่า ชาวโลกโซเชียลมีเดียเขาก็ตั้งคำถามแบบนี้นะคะ นั่นน่ะสิ
แล้ววิภาควิจารณ์บอกว่าคนที่ได้มงเนี่ยไม่น่ารักเลย
เออทำไมล่ะเพื่อนจะแสดงความ ยินดีจะ พูดอะไร สักอย่าง ไปสะบัด มือเพื่อนสาม. อนัญญา พระพร บุตรครับ

แต่หลังจากนั้นต่อมาทั้งคู่เลยนะทั้งสองคนเลยนะคะ
ทั้งคนได้มงและรองอันดับสองเนี่ย
คนที่ได้มงชื่อว่าน้องเดียคนที่ได้รองชื่อน้องน้ำฝน
สองคนออกมาชี้แจงเลยนะในโลกโซเชียลมีเดียค่ะบอกว่า
ไม่ได้เป็นอะไรคือพูดตรงกันไม่ได้มีอะไรไม่ได้โกรธกันเลย
แต่เป็นความรู้สึกตื่นเต้นมากกว่า
เอาข้อมูลเยอะอ่านไม่ทันฟังเสียงน้องเขาเลยดีกว่าค่ะ
ก็คือว่าน่าจะเป็น feel ว่าที่หนูตก

ทะเลาะไม่ได้โกรธอะไรมาตั้งแต่ช่วงไหน

ปากเขาจะพูดประมาณว่าดีใจด้วยนะคุณดูนะ เห็นไหมดีใจ ด้วยเห็นไหมเออดีใจ ด้วยแต่ด้วยความที่ว่าตอนนั้นมันเกร็ง มันเกร็งด้วยกันทั้งคู่คุณต้อง เข้าใจ นี่นี่ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ดีใจด้วยนะ อ่าดีใจด้วยเออ เออใช่ เออคุณทำไม อ๋ออ๋อ

ถ้าคุณเป็นคนบนเวทีคุณจะเกร็งไหมล่ะ
อ่าน้องเดียคนที่มงลง
เขาก็เลยอธิบายว่าตอนนั้นที่สะบัดมือ

พอได้มงแล้วเอ๊ะยังไงต่อนะยังไงต่อนะ

ฉันไปก่อนนะดึงมือแบบนี้

เออเอาเป็นว่าพวกเราเนี่ยนะ

ไม่ได้มีอะไรจ้า แต่ตอนนี้ดิฉันมี จ้า

มีของอร่อยให้พวกคุณได้ทานกันค่ะ
อย่างเมนูหมูปิ้งทานง่ายทานกันอร่อยนี่แหละ

รุ่ง
อุ้ยทำไมไม้ใหญ่ขนาดนี้

ไอ้ปิ้งย่างที่แบบจิ้มน้ำจิ้มแล้วมาปิ้งต่อ

ขึ้น น้ำจิ้มเข้าเนื้อมากยิ่งขึ้น

ติ๊กต๊อกเกอร์คนนี้นะสายรีวิวของกินเลยค่ะ
ติ๊กต๊อกของคุณมาทาโกหรือมาทาโกะนี่แหละนะ
ครับเขาเนี่ยนะคะไปรีวิวร้านหมูปิ้งสูตรอากง
ที่ตั้งอยู่ที่เสาชิงช้าถนนสิริพงศ์แขวงสำราญราช
ร้านนี้จุดเด่นก็คือว่าหมูปิ้งจะชิ้นโต
พอดีเนื้อจะนุ่มหวานฉ่ำ
แล้วก็ยังมีกลิ่นหอมจากเตาถ่านด้วยค่ะ
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเขาเนี่ยจะมีความเปรี้ยวเผ็ดหวานกลมลงตัวมาก
ทุกเมนูทุกไม้ที่ต้องทานนี่นะ
คือเขาจะจุ่มจุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มลงไปก่อน

เสร็จแล้วก็จะเอาไปย่าง
ย่างแล้วก็จุ่มแล้วก็ย่างอย่างนี้มันเข้าเนื้อมาก
แล้วมันอร่อยแบบทานแล้วติดอกติดใจนะคะ
ใครอยากจะไปทานก็ไปได้นะจ๊ะ
ร้านหมูปิ้งสูตรอากงเสาชิงช้ากรุงเทพมหานคร

เอาไปดูความน่ารักสนุกสนานในโรงเรียนกันหน่อย
เดี๋ยวจะพาไปโรงเรียนเชียงรายวิทยาคม
ไปดูความน่ารักน่าเอ็นดูของเด็ก
ที่เขามาล้อมวงฟังมือกลองตีเพลง

ตามในสกิดยิ้ม

ไม่มีเด็กคนไหนร้องเพลงนี้ไม่ได้

นุบาลเพลงชาติของแก๊งฟันน้ำนมไปซะแล้ว

เออแต่ว่าน้องหนูที่เป็นมือกลองนี่ผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาตอนนี้น้องเขาเจ็ดขวบแล้ว
ชื่อว่าน้องมีนาน้องมีนานะฮะ
เธอเนี่ยเริ่มหัดตีกลองตั้งแต่ตอนสามขวบ

ไม้ลายมือไม่ธรรมดาแล้วตอนนี้เจ็ดขวบนี่ยิ่งเก่งไปใหญ่เลย

โอ้โหยินดีจริงกับโรงเรียนเชียงรายวิทยาคม
ที่มีเด็กเก่งแบบนี้อยู่ในโรงเรียน

น้องทุกคนก็พร้อมใจกัน
โอ้ผมว่านะยังไงซะเพลงนี้คงจะอยู่กับเราไปอีกยาวนาน

จริงเห็นด้วยเลย
แล้วจะมีมีรีวิวประกอบเพลงด้วยไหม?

แล้วถ้าผมทำแล้วดูเป็นไง

เดี๋ยวช่วงนี้พักกันแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าไปเที่ยวกันต่อนะ

เดี๋ยวก่อนพี่ดาวหนูอยากให้ดูวันนี้

ดูลมให้ดีค่ะพี่ดาวคุณชนะค่ะ
เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้

คุณมันลมแรงขนาดไหน
ถึงพัดตัวราวตากผ้า

คุณคะเห็นภาพนี้แล้วนึกถึงคำว่า

เรามันวิ่งได้อะเลี้ยวโค้งเลี้ยวขวาไปด้วยอะ

มันจริงนะเออก็ราววิ่งอย่างที่พี่ดาวบอกจริงไปอย่างไกลเลยอะ
แล้วรู้ด้วยตรงนี้ซอยออกได้

ตอนนี้คือกลับมาที่คืนหรือยังไม่แน่ใจนะคะ
แต่ว่าเอาล่ะถ้าคนอยากจะไปดูเพิ่มเติม
ว่าตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านหรือยังนะคะ

ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบ้านของเราโดยเฉพาะบ้านใครที่ตากผ้านอกบ้าน
ถูกไหม แล้วคำถามคือมันไปไหนอะ อะตอบให้ได้ไหม ไปตาก เบาเบาเบาเบา เบาเบา แอบเบา แอบเบา แต่พอนึกออกอยู่ใช่ไหมมันต้องไปตากสิ เพราะเพราะมันตากผ้ามันต้องไปตาก ใช่ไหมใช่ไหมมันต้องไป ตาก ไปไหนไปไหน เออ ไป ตาก ไป ตากได้ได้เยี่ยมเยี่ยมเลยเออ เออแล้ว แล้วไปเก็บไหม ต้องไป ตาก เออ เออ ไปเก็บที่ไหน เก็บที่ไหนเก็บที่ไหน เอ อฝืนๆไป อะอะอะโอ้ เอา ก็ก็เก็บที่ตากนั่น แหละ
เป็นว่าแค่เรื่องราวเกิดขึ้นห้าวินาทีเราก็เล่าไปได้
ที่ชุมชนบ้านแหลมนะจังหวัดสุพรรณบุรีเขาทำอาชีพอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามต่อ
กันแบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าว มาสนุกกันเนอะ ทำไมเสียงเหนอ คนสุพรรณ เนอน่ารัก ก็ไปอยู่สุพรรณมา คน

เมื่อวานเนี่ยพาไปลงพื้นที่ชุมชนบ้านแหลม

มีอาชีพอะไรกันบ้าง
ติดตามได้ในช่วงชุมชนต้องแชร์

ชุมชนต้องแชร์เรายังคงไปไหนไม่ได้ค่ะ

ชุมชนบ้านแหลมอำเภอบางประม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
เทปที่แล้วเนี่ยไปเรียนรู้การทำทองพับ
การตำน้ำพริกการร้องเพลงเรือไปเรียบร้อยแล้ว

ว่าคนในชุมชนเขาทำอาชีพอะไรกัน
แต่ถ้าไปธรรมดาโลกไม่จำนะคะ
ธรรมดาเขาก็ทำเรื่องธรรมดาธรรมดาแล้วค่ะ

มานี่บอกแล้วว่าไปธรรมดาในโลกไม่จำนะคะ
คนธรรมดาแล้วเขาไม่ทำกันหรอกแบบนี้ค่ะ

ชาเตยหอมไม่ใช่ชาชัก

แล้วเราก็ได้ ดูวิถีชีวิตชุมชนสอง จ๋า

เป็นวิถีธรรมชาติของเขา

ไม่รอยันพรุ่งนี้ก่อนละค่อยถาม
ไงไม่อ้วนก็มองซ้ายมองขวาคุย
กับพี่อ้วนเพลินแม่น้ำอะไรคะ แม่น้ำสุพรรณจ้า ไป ถึงแล้วจ้า วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะฝากนพรนะคะ ฝากคุณดา

เดี๋ยวหนูจะรีบไปทำทะลุหน่อยค่ะ
ถามจริงพี่ทำทะลุธุระทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ใช่จ้ะใช่

สวัสดีค่ะ
เรียกป้า โอ้ย วันนี้น้องดาวขอมาเรียนรู้การทำชาเตยหอมหน่อยนะคะ

ขั้นตอนก็เนี่ยเราหั่นเสร็จนะจ๊ะ

เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือ

พี่พรคะแต่ตรงนี้มันไม่ค่อยมีแดดเลยนะคะ
ไปลองตรงแดดนั่นเลยจ้ะไปตากแดด
หนูหนูหรือชาคะตากแดด
ชาค่ะ ชาชาแต่หนูต้องยืนถือด้วยเหรอ

แหมนึกว่าจะให้หนูยืนตาก

แดดเดียวดาวก็ยังว่านานอยู่นั่นแหละค่ะ
เดี๋ยวเรามีเวทมนต์เสกให้นะคะ

ก็สุก ให้มันแรอ๋อ
ได้เลยจ้าเดี๋ยวเราไปคั่วกัน

เปล่าจ้า ฝัน
เข้าตา คั่วนานไหมคะเนี่ย?

กระเทียมต้องให้ให้เหลืองก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปชงเป็นชาจ้ะ

ตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปห่อผ้าขาวบาง

ย

ราเบล ไปค่ะน้องดาว ไป

ค่ะ ละทั้งวัน สวัสดีค่ะ แม่วันเพ็ญ
ฝนตกซะนี่ แต่ไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะ
เพราะว่าเราจะทำธูปธูปดอกกุหลาบแบบนี้เลย

อุปกรณ์ที่จะทำก็มีหนึ่งขี้เลื่อยจ้ะ

จะมีน้ำนี่สะเดา อันนี้ตะไคร้หอม อันนี้ก็ใบเตย ต่อไปค่ะ

ขั้นตอนการทำเราก็อันนี้เราจะทำเกษรนะคะ

ตั้งแต่ทำมาสอนมาเนี่ย

เหรอ
เละที่สุด

แม้ว่าจะดูแบบหน้าตาเหมือนก้อนอะไรเละๆ

เซ็ตทูบหอมสีต่างประจำวันเกิด
แม่มีเยอะแยะมากมายเลยอะมีอะไรบ้างมีอะไร

จ้ะและอันนี้เป็นดอกกุหลาบ

ปั้นออกไม่ทันให้หนูมาช่วยไหม

อย่านี่คืออย่าช้า

คุณผู้ชมนี่คือธูปปังเงิน

จะทำเพื่อไทยรัฐทีวีมา
ก็เลยจ้ะ
แป้ง หนึ่ง
สำหรับการเดินทางมาบุกมาตะลุย
ที่ชุมชนบ้านแหลมอำเภอบางปลาม้า

จะพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุยที่ไหน

แม่ดิฉันอยากจะเอาทูบ

คุณทำแล้วเหมือนมังกร

ขอบคุณในจินตนาการมากค่ะคุณอามค่ะ

บอกว่าเดี๋ยวจะไปเจอเด็กเยอะแยะมากมายเลย

เดี๋ยวเราจะให้ดูกันต่อกับเจ้าสุนัขไซบีเรียนตัวนี้
ถ้าจะพิสูจน์ว่ามันคือไซบีเรียนแท้
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มันต้องมีลักษณะแบบนี้
ว่ามีลักษณะแบบไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

พาไปดูความน่ารักของเจ้าสุนัขตัวนี้หน่อย

ชอบนักชอบหนีจากบ้าน
ไซบีเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นแบบนี้ครับ
ไปแล้ว ไปไหนอะจ๊ะ

เห็นไหมพอมันสบช่องสบโอกาส
เห็นแล้วโอกาสของฉันมาแล้วไป
แล้วผมบอกให้ ไปเนี่ยนะกว่าจะตามมาได้นะ

โอ้โหเดือดร้อนทุกคนในบ้านกำลังจะปาร์ตี้กันสนุก
มีประสบการณ์ ตอนที่เลี้ยงไซบูเรียนอยู่ที่พิษณุโลก เปิดช่องประตูไว้อย่างนี้แหละ ยังไงคะ ค่ะ
แล้วมันหลุดออกไปเห็นไหมตามตามไปกันกี่คนไปกี่คน

กว่าจะเอากลับมาเพราะมันคิดว่าเราไปเล่นกับมัน
เวลาออกไปข้างนอกแล้วเราวิ่งตามไป
มันก็จะประมาณว่า มาสิมาสิแล้วมันก็พาเราออกไป
ไปไกลกว่าเดิม ยิ่งเรียกมันมันยิ่งเอามาสิมาสิมาสิ ยันปากซอย จริงๆ เออ
โอ้โหเรียกว่าตามกันอย่างนั้นไม่มีได้หยุด
วิธีการตอนเอาเจ้าหมาตัวนั้นกลับมาที่บ้านได้

เคยกินแซนวิชแบบเด็กบ้านไหม?

ไอ้ที่แบบหวานเหลืองเลยนะ

โอ้ต้องมีเทคนิค

แต่เคยเห็นภาพเหมือนกันนะเวลาที่คือเราเห็นจากด้านหลัง

แต่พอรับมุมกล้องไปควบค่ะใช้คำว่าควบ

มันคือหมาที่มีพลังและเป็นหมาแบบลูกครึ่งอะ

ไปดูหมาอีกตัวหนึ่งหมาตัวนี้ชอบเต้น
เวลาเต้นรำกับคนแล้วเนี่ยจังหวะจะโทนการก้าวย่างเนี่ยจะได้ไหมไปดูหน่อยค่ะ
นี่คุณสังเกต เท้ามันเท้าหน้ามันอะ มันจะยกข้างหนึ่งแล้ว ก็โยกหัวโยกมือเหมือนอะไร แน่ เออ เออ
นี่นี่จังหวะ twerk จังหวะ twerk แล้วเบรกแดนก็มี twerk ก็มี ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปบูลลี่หรือไปเหยียดอะไรของคนที่ชอบเต้นลักษณะแบบนี้นะ

แต่มันเป็นท่าที่ดูแล้วเออมันเอ็นดูหมาจริงๆอะ อะเนี่ยดูสิอะ อะ เอ เห็นไหมเห็นไหม เออเห็นไหม ไม่ธรรมดาลีลาร้ายกาจจริงๆน้องหมาตอนนี้นี่นี่มีท่าบิดขี้เกียจด้วย มันพยายามจะแบบว่าเต้นเบรก แดนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าเอแล้วมัน เต้นตามคน เออ สุด เอ เออ
เห็นแล้วก็เอ็นดูหมานี่มันน่ารัก
ก็ตามด้วยนะครับส่วนให้รายการต่อไปรออยู่แล้วกับเปิดปากต่อภาคภูมิ
วันนี้หมดเวลาของเราทั้งสามคนต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ

กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ